ไปที่ความคืบหน้าเมื่อคืนนี้สักประมาณสองทุ่มนะคะเกิดเหตุระทึกกลางกรุงค่ะ
เป็นสองกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาสักประมาณยี่สิบคน
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยสักประมาณสามคนกลุ่มหนึ่งเป็นเจ้าถิ่น
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้มาเยือนนะคะเขาไปตีสนุกกันค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าตีไปตีมามาตีกันเองนะคะตีกันเองไม่พอค่ะ
อาวุธมาครบมือเลยนะคะทั้งไม้ทั้งมีดทั้งปืนค่ะ
จังหวะหนึ่งนะคะหลังจากที่ทะเลาะกันเสร็จสิ้นมีการยิงตอบโต้กันด้วย
แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นี้คือทำให้เสียชื่อเสียงเรื่องของการท่องเที่ยวมาก
เพราะว่าคนที่ไปโดนลูกหลงแล้วเสียชีวิตเนี่ย
เป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะคะแน่นอนนะคะ
กระทบกับเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวส่วนเรื่องคดีความ
วันนี้มาดูกันหน่อยนะคะล่าสุดค่ะพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะก็มีการ
เรียกประชุมชุดสืบสวนนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้

เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสี่คนด้วย

มีการนำตัวผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นพยานที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
แล้วก็น่าจะเป็นคนที่รู้กลุ่มคนร้าย
ด้วยว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร
และเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจเองก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปเก็บปลอกกระสุนได้ไปทั้งหมด สาม จุดนะฮะ
จุดก็รวมแล้วสักยี่สิบสามปลอกแล้วค่ะ
จุดแรกไปพบกระสุนปืนยาวเจ็ดปลอก
แล้วก็ไปพบปลอกกระสุนปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตรอีก เก้า ปลอก
จุดที่สองพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สองปลอก
จุดที่สามค่ะพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกห้าปลอก
รวมแล้วก็ ยี่สิบสาม ปลอกนะคะยังไม่หมด
วันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่อีกนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
คือเรื่องนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่า
อาวุธที่ทั้งสองกลุ่มใช้เป็นปืนชนิดใดอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เอาไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวมาบอกว่า
กระแสก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
เสียชีวิตหนึ่งคนมีนักท่องเที่ยวชาวลาว
เสียชีวิตด้วยอีกหนึ่งคนเป็นสองศพเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันนะคะ
ว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตเป็นชาวอินเดียเพียงคนเดียวเท่านั้น
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานสถานทูต
จัดการเรื่องงานศพรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
จากข้อมูลของชุดสืบสวนทราบว่า

เคยมีปัญหาทะเลาะมาก่อนหน้านี้
แต่พบชนบอกว่ายังไม่สรุปนะคะ
อาวุธที่คนร้ายใช้เป็นอาวุธชนิดใด
เพราะว่าต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์ก่อนนะคะ
ส่วนว่าจะโยงไปถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือไม่นั้น

พอประชุมติดตามความคืบหน้าเสร็จปุ๊บ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานพบชน.
พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่
ไปตรวจจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
พอไปถึงนี่นะคะไปพบปลอกกระสุนปืนอีกหลายขนาดเลยค่ะ

เข้าไปสอบถามคนที่อยู่บริเวณโต๊ะสนุกเกอร์
ซึ่งเป็นจุดแรกที่สองกลุ่มนี้เขาทะเลาะกันเนี่ยนะคะ
นายออยคำแปล่งเป็นคนเฝ้าห้องน้ำ
บอกกับทีมข่าวแบบนี้บอกว่า
ตอนนั้นตัวเองนั่งอยู่ด้านหน้าห้องน้ำ
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะวิวาดกันที่โต๊ะสนุกเกอร์
แล้วเสียงก็เงียบหายไป
แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ

เสียงที่ได้ยินแทนก็คือเสียงปืนดังขึ้น
คือดังขึ้นนับไม่ถ้วนเลยนะคะ

ตกใจแต่ไม่กล้าที่จะออกไปดูค่ะ
แต่สิ่งที่ตัวเองเห็นคือภาพคนวิ่งหนีชุนละมุนวุ่นวายไปหมด
เพราะเกรงว่าจะกลัวลูกหลงนั่นเอง
ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายยิงกันก่อนแน่
แล้วก็ใครเป็นผู้ก่อเหตุค่ะ